วันนี้บิ๊กตู่ไปไหนขอเอาบิ๊กตู่ก่อนได้ไหมฮะ
วันนี้เราไปดูพลเอกประยุทธ์

วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

จากท่าอากาศยานทหารสองกองบินหกดอนเมืองเนี่ย
ถึงท่าอากาศยานนราธิวาส
จากนั้นเนี่ยก็ได้เดินทางไปยังจุดเกิดเหตุ

โดยพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับได้เดินตรวจสอบ

เพื่อติดตามความคืบหน้าของสถานการณ์
พร้อมพบปะพูดคุยกับประชาชนชาวบ้าน
นายกก็บอกขอให้ชาวมูโนะเนี่ยเชื่อมั่น
ตราบใดที่ตนยังเป็นนายกอยู่

วันนี้รัฐบาลก็ก็ได้ เร่ง
ตรวจสอบนะในส่วนของผู้ที่บาดเจ็บสูง

ที่ไปไปแล้วนะแต่ก็ยังไม่ไม่ไม่

เพราะมันจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงนะมี
การการชีวิตนี่มันเรื่องของ

เจ็บไม่มีบาดเจ็บมากบาดเจ็บน้อย

ไม่มีเสียหายทั้งหมดทั้งหลัง

แล้วในส่วนของเงินตรงนี้นายก

สำรวจโดยเร็วแล้วเร่งอนุมัติเงินเหล่านี้

แล้วใช่ไหมอันที่สองที่อยู่ในกับดูแลของอันนั้นคือ

ก็มอบไปบ้างแล้ว อีกส่วนหนึ่งก็ที่นายก

บริจาคใช่ไหมของรัฐบาลใช่ไหม

ทบให้นะจ๊ะว่าตามสัดส่วนที่มันควร

ตราบใดที่ตนยังเป็นนายกอยู่

ทำยังไงให้ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่น่าอยู่
น่าใส น่ามาเยี่ยมเยือนเป็นตลาดชุม
ชนที่มันดีกว่าเดิมโดยที่
ไม่ไปรบกวนสิทธิของท่านกำลังอาจจะต้องมีการ
จัดระเบียบใหม่สักนิดนึงเพราะไหนๆเราก็จะ

ตรายเหมือนกัน ดีไหมเนาะ โอเคมั้ง ในส่วนของคดีอะคะท่านได้ท่านได้ เรื่อง

สอบสวนถ้าถ้าบกพร่องตรงไหนผิดตรงไหนใครรับผิดชอบต้องถูก
โทษ แอบคิดถึงเสียงนายกเหมือน
กันเนอะเราไม่ได้ยินเสียงอย่างนี้มานานเหมือนกัน วันนี้ถือ
ถามเรื่องการเมืองแกบอก ไม่ตอบ ไม่ตอบ ไม่ตอบ ก็เขาวางมือแล้วนี่เขาทำหน้าที่ในฐานะนายก แต่ว่า อ๋อเหรอ เขาบอกว่าถ้า

ทำทุกอย่างให้กลับมาเหมือนเดิมนะที่บ้านที่อยู่

คส่วนแล้วนะฮะว่าเสียหายมากน้อยแค่
ไหนให้มีการรายงานตลอดนะวันนี้แต่
หลายคนเมื่อกี้ที่เปิดยาวหน่อย ค่ะ

ประชาชนคิดถึงท่าน เพราะเราอยู่
กันมาเก้าปีอะ ใช่ไหมล่ะ ค่ะ

มาเก้าปีนะ ค่ะต้องฝากท่าน
ตามเรื่อง สวยพลุหน่อยนะคะเพราะว่าถ้าสมมุติ

ถ้าสมมุติว่ามันยังมีเรื่องของผลประโยชน์อยู่

กันไปแหละที่ทางถนนกว้างขึ้นแต่ว่าเรื่อง

นี้ให้มันชัดเจนด้วยเนาะ ข่าวใส่ไข่ ใช่ สดกว่า

ตราบใดที่ตนยังเป็นนายกอยู่